มาดูกันที่พระเอกฝั่งวิกน้อยสีกันบ้างดีกว่านะฮะ
คนนี้เนี่ยเป็นลูกชายนะคะของนางเอกระดับแถวหน้าในยุคก่อนนู้นเลยนะคะ

เป็นทายาทอดีตนางเอกดังคุณชานุพรวิสิทธโสพลนั่นเองค่ะแล้ว
ตอนนี้น้องพลขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรก
ก็โดนจับคู่จิ้นกันกับบัววันสิรินะฮะ
คนดูก็ยุกันว่าเออเป็นแฟนกันเลยดีกว่า
ด้วยความน่ารักของน้องทั้งคู่นะคะ
แล้วคุณแม่จะไฟเขียวหรือว่ายังไงหรือเปล่านะคะ
ไปฟังน้องพลเขาบอกเลยดีกว่าค่ะ
ก็ดีใจครับผมที่แฟนเขาจำได้

คือตอนที่เราทำผลงานออกมาเนี่ยเราตั้งใจทำมาก
แล้วก็ผลตอบรับออกมาดีแล้วก็มีความสุขครับ
ก็อยากให้เชียร์ให้เป็นแฟนกับพี่บัวจริงๆเลยค่ะ อ๋อคือ
ชื่นชอบผลงานก็ดีอยู่แล้วครับ
ผม เป็นคู่จิ้นไปเนาะมีแฟนหรือยังคะ

ไม่ใช่ครับคือเหมือนแบบว่าเราทำงาน
โฟกัสที่เรื่องงานตอนนี้มากกว่า

ก็ไม่ค่อยมีนะครับคือถ้ามันโดนก็คือโดนเลย
ยังเด็กอยู่เลยยี่สิบสองปีอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นปล่อยให้น้องมีคู่จิ้นไปเรื่อย

ให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจไปก่อนนะ ใช่ค่ะ